คุณผู้ชมครับมาดูภาพแปลกกันบ้าง
เชื่อเลยคุณสองคนไม่เคยเห็น
แต่คุณผู้ชมบางท่านอาจจะเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
ศึกสองสัตว์ระหว่างงูความยาวสามเมตร

คิดภาพดูกำลังสู้กับตัวเฮีย

ใครชนะไม่รู้แต่ไปดูนะฮะว่าบ้านเล็กที่ที่เกิดขึ้นไม่ใช่

แต่ไปดูภาพเหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยจะเคยเห็นสักเท่าไหร่นักนะครับไปดูครับ ต้องรื้อฝ้า
ดูแล้ว นี่กระทุ้งหล่นเลยเนี่ย ถอยแล้วถอยแล้วนั่นไง
ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ไหนอะ ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลวดลวดลวดลวด

เอ้าไม่ได้เห็นตอนสู้กันจะนะฮะเพราะว่าเขาไปสู้กัน

คราวนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นกรรมการยุติศึกนะครับ
แล้วก็ต้องจับทั้งสองตัวลงมา

ตัวเฮียนสู้ไม่ได้นะฮะ
ไม่น่าจะสู้ได้นะตัวเล็กกว่าสามเท่าค่ะ
นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที
ถึงนำทั้งสองตัวลงมาจากฝ้าเพดานได้นี่เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยเขานะดูสิ
ใช่ปั๊มหัวใจไหมเมื่อกี้นะฮะ
ในร้านของคุณป้าท่านนี้แหละครับ

เปิดร้านขายของชำอยู่

กำลังจะเข้านอนได้ยินเสียงตึงตังโครมคลามอยู่บนฝ้า
ตอนแรกนึกว่าขโมยขโจรหรือเปล่า
แต่พอเปิดไฟเห็นงูเหลือมกับตัวเฮีย

ขณะที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะครับ
แล้วก็โผล่หางออกมาบ้างแหละโผล่หัวออกมาบ้างแหละ
เขากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ข้างบนนะครับ
แล้วก็แน่นอนว่าตัวเฮียตัวเล็กกว่านะฮะน่าจะถูกรัดจนตายเลยนะครับ
คุณป้าอั้นก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาจับ
เพื่อนำงูเหลือมตัวใหญ่ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ส่วนตัวเฮียนก็ไปสู่สุขติ
เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ยอมบอกบ้านเล็กที่
บ้านเล็กที่ ยี่สิบทับหนึ่ง อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
นี่แหละกำลังจะถามเลยเรื่องนี้

บ้านเลขที่ ยี่สิบทับหนึ่งนะครับ